คุณผู้ชมครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีการลงพื้นที่ไปยังประเทศญี่ปุ่น
ไปดูการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลหลากหลายรูปแบบครับ
ล็อตโต้ทั้งแบบหวยขูดรวมทั้งหวยรูปแบบต่าง
นำมาวิเคราะห์มาศึกษาแล้วก็หาในทางการขายสลักออนไลน์ในไทย
รวมทั้งแก้ปัญหาการขายสลากเกินราคาแบบถาวรนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
จำหน่ายล็อตโต้ที่ออกรางวัลแบบออนไลน์
เป็นวิธีการเสี่ยงโชคที่คนญี่ปุ่นนิยมมากที่สุดอย่างหนึ่ง

โดยร้านขายลอตโต้จะตั้งอยู่ในที่สาธารณะ
อย่างเช่นบริเวณสถานีรถไฟในเมืองนาโกย่า
ซึ่งก็มีผู้คนผ่านไปผ่านมาเป็นจำนวนมาก
วิธีการเลือกซื้อล็อตโต้ของญี่ปุ่น
เราจะได้กระดาษมาหนึ่งแผ่นแล้วก็เลือกฝนหมายเลขที่ต้องการ
แล้วนำไปให้เจ้าหน้าที่ในการออกสลากให้
จากนั้นรอตรวจผลรางวัลผ่านระบบออนไลน์
โดยราคาล็อตโต้จะอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย เยน

จะมีความถี่ในการออกรางวัลเกือบทุกวันค่ะ
รางวัลที่ได้ในแต่ละครั้งก็จะไม่เท่ากัน
ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ซื้อในแต่ละครั้ง
และจำนวนผู้ถูกรางวัลในแต่ละรอบค่ะ
ซึ่งหากมีผู้ถูกรางวัลเป็นจำนวนมาก
มูลค่ารางวัลที่ได้ก็จะถัวเฉลี่ยลดน้อยลงตาม
และผู้ที่ได้รับรางวัลก็จะไม่เสียภาษีด้วย
ส่วนหวยขูดที่นี่ราคาใบละ สองร้อย เยน
มีลักษณะคล้ายกับบัตรโทรศัพท์ที่ใช้เหรียญขูด
และจะทราบรางวัลทันทีพร้อมรับรางวัลได้เลย
นี่เป็นสลากผูกนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่คนญี่ปุ่นเขา

เก้าช่องนี้ถ้าเราเอาเหรียญขูดลงไปแล้วพบว่ามีภาพเหมือนกันสาม

เป็นรูปแบบหนึ่งที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เดินทางไปศึกษาดูงานเพื่อรวบรวมข้อมูล
นำไปวิเคราะห์เพื่อกำหนดรูปแบบการขายแบบออนไลน์
แก้ปัญหาสลากเกินราคา แปดสิบ บาท

สาม สมบูรณ์แบบนี่คือการค้าขายสลาก

ใครอยากขาย มาเป็นผู้ขายสลากมาลงทะเบียน
ขายสลากไปซื้อสลากไป

ราคาสลากก็เป็นราคาที่เหมือนกับเราไปซื้อสลากที่เนี่ย
ไม่ต้องถามว่าเท่าไหร่มีป้ายติดไว้เลยครับ
เอาเงินใส่ถาดไปเขาก็ส่งสลากออกมา
ตรงนั้นถึงจะถือว่ายั่งยืน

แต่ยังจะไปศึกษาในหลายประเทศ
ในสหภาพยุโรป ลาว เวียดนาม และฟิลิปปินส์
โดยจะนำข้อมูลที่ได้ไปให้สำนักงานธุรกิจเกม

การบริหารจัดการสลากพิจารณาภายในหนึ่งเดือน
ก่อนที่จะเสนอคณะกรรมการตัดสินใจ

กับคณะกรรมการชุดนี้นะครับจะตัดสินอย่างไร
อันที่สองเนี่ยถ้าสมมุติว่าตัดสินแล้วเนี่ย
จะต้องมีการประชาพิจารณ์อยู่แล้ว

ก็คงจะแน่นอนครับว่าคงจะต้องทดสอบตลาดในบางพื้นที่ก่อน
แล้วก็ท้ายสุดก็คือคงจะต้องเต็มรูปแบบ

แต่ที่สำคัญคือคงต้องมีการศึกษาให้ถี่ถ้วน
และคงอาจจะต้องมีการรับฟังความเห็นของสังคมทั่วไปนะครับ
หากคณะกรรมการสลากตัดสินใจให้มีผลิตภัณฑ์แบบล็อตโต้
ขายสลากออนไลน์โดยขายควบคู่กับสลากใบที่มีอยู่
ก็จะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมร่างพรบสลาก
ที่กำลังพิจารณาแก้ไขในมาตรา
ยี่สิบสอง เขมิกาพรหมพันธ์ใจ ข่าวเทรัฐทีวี

ตามที่อาจารย์ธนวัฒน์พูดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา

ว่าจะนำรูปแบบแบบนี้มาใช้กับประเทศไทยหรือไม่
รวมทั้งการขายสลากออนไลน์ด้วยว่าต้องทำได้หรือเปล่า
ต้องไปทำประชาพิจารณ์ไปถามเสียงของประชาชนก่อน